วันนี้จะพาไปดูที่จังหวัดชนบุรีนะคะเป็นกรณีของผู้หญิงคนนึง
ขี่มอเตอร์ไซค์มาตามทางแล้วก็เสียหลักล้มลงไปค่ะ
จังหวะนั้นมีรถกระบะที่ขับตามหลังมาเนี่ยเหยียบทับซ้ำร่างของเธอ
ขับต่อต่อไปนะคะแล้วก็วนรถกลับมาอีกที
แทนที่จะมาช่วยเหลือไม่ค่ะพอวนรถกลับมาดู
แล้วก็ขับหนีอีกไปเลยค่ะขับหนีต่อไปเลยนะคะ
ตอนนี้แฟนนุ่มเนี่ยนำกล้องวงจรปิดเนี่ยมาตามเบาะแสของรถกระบะคันนี้แล้วนะคะ
และนี่เป็นภาพนาทีที่ เกิดอุบัติเหตุนะคะรถก็มาด้วยความเร็วนะคะ
แล้วก็ ขับหนีไปเลยนะคะเป็นวินาทีที่รถจักรยานยนต์เสียหลักล้ม
จังหวะนั้นไม่นานก็มีกระบะเนี่ยขับมาเหยียบซ้ำร่างของผู้หญิงคนนี้นอนอยู่กลางถนน
ล่าสุดนะคะนายพงศิริมีสมวงแฟนหนุ่มของนางสาวจิราพรการปลูกผู้เสียชีวิตเนี่ย
ก็นำกล้องวงจรปิดอันนี้ค่ะมาให้สื่อมวลชนมาเผยกับสื่อมวลชน
ให้นำเสนอเพื่อแจ้งเบาะแสของรถกระบะตีนผีคันนี้หน่อยตอนนี้ยังหลบหนีลอยนวลอยู่นะคะ
ขณะที่เล่าเหตุการณ์บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยแฟนสาวเนี่ยกำลังขี่รถจักรยานยนต์กลับที่พัก
ตอนนั้นเนี่ยฝนตกรถก็เสียหลักแล้วก็ล้มอยู่กลางถนนที่แยกหนวดปลาหมึก
หน้าปั๊มน้ำมันฝั่งขาออกตลาดสัตหีบชลบุรี จังหวะนั้นรถกระบะเนี่ยมาด้วยความเร็ว
ทับร่างแฟนของเขาจนล้มแล้วเธอเนี่ยเสียชีวิต
แล้วกล้องวงจรปิดก็บันทึกเหตุการณ์ทั้งหมดเอาไว้ได้อย่างที่บอกไปรถกระบะรถกระบะคันนี้
ก็ยังขับวนมาดูแฟนสาวของเขาที่นอนแน่นิ่งอยู่นะคะหลังจากทับ ร่างของผู้หญิงไปแล้ว
แต่ไม่ได้ลงมาช่วยเหลือไง มาดูเสร็จแล้วก็ขับรถหนีไปเลยค่ะ
เขาก็เลยนำภาพนี้มาแจ้งตำรวจให้เป็นหลักฐานในการติดตามตัวคนขับรถกระบะคันนี้ค่ะ
แฟนผมได้ขับมอไซค์แล้วเสียหลักล้มครับ แต่เสียหลักล้มแต่ก็ยังมีสติอยู่
แล้ว เวลาผ่านไปอีกประมาณสิบกว่าวิได้มีรถกระบะ ขับแบบเร็วมากไม่เบรก
เหยียบร่างแฟนผมไปเต็มเลยแล้วจากนั้นก็ได้ไปยูเทิร์น ตรงหน้านอย.
และกลับวนมาดูอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าไม่ได้ไม่ลงมาดู
ได้ขับหนีไปครับผม อ่าตอนนี้ตำรวจไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกปัญญาดำเล็กผู้กำกับการสภ.สัตหีบก็สั่งการแล้วค่ะ
ให้ชุดสืบสวนเนี่ยไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางทั้งก่อนเกิดเหตุ
แล้วก็เส้นทางที่หลบหนีไปด้วยยืนยันนะคะว่าจะติดตามผู้ขับขี่รถกระบะคันนี้
ดำเนินคดีตามกฎหมายเพื่อความเป็นธรรมให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิตอย่างแน่นอนนะคะ